ทีนี้พูดถึงเรื่องของการค้าขายใช่ไหม
คือบางคนอยากจะเริ่มทำอะไร

เอารถมอเตอร์ไซค์มาขนปูไปเร่
ขายให้กับลูกค้าค่ะ มาทีละสิบสองสิบสามโล รถคันนี้มันเลิศค่ะ อัดไปเลยแต่ลูกมันตู้เย็น อยู่บล็อกอเนกประสงค์ สิบสองสิบสามโล

อันนี้ได้ประมาณเก้าถึงสิบสองโล

คนงงจ้ะฉันก็งงค่ะตอนแรก
คนงงจ้ะฉันก็งงจ้ะ
น้องใบทองตอนแรกผมคิดว่าเป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง

ใส่ลงไปในที่เก็บของใต้เบาะ

มันก็ไม่ได้เย็นขนาดนั้นมันก็เย็นขึ้นมา

ใช่ไหมล่ะต้องบอกเลยว่า

ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำมาใช่ไหม
พ่อค้าคนนี้ดูอารมณ์ดีเหมือนกันนะคุณเนาะ

แล้วก็ยิ้มร่าออกมาขายปูสดแบบนี้

เป็นที่ในการขนปูมาขายนะ
ด้านบนมาเพื่อคงความสดของปูนะคะ

พี่เขาขายอยู่แถวนิคมพัฒนาซอยสิบสามจังหวัดระยอง
คนแถวนั้นเขาเรียกคุณพี่ว่าเจ

เป็นคนน่ารักนะคะเป็นกันเอง
ถ้าเจอก็โบกเจ๊เจ๊ซื้อปูหน่อยจ้าอะไรอย่างนี้
ชาวเน็ตบอกว่าจริงชื่นชมนะ

แล้วก็การที่แบบเขาอยากจะทำมาหากิน
คือมันอย่างที่บอกอะว่าบางคนแบบ
ฉันไม่มีรถไม่มีอุปกรณ์ไม่มีอะไร
คือไม่ได้เอาอะไรมาเป็นอุปสรรค
ในการที่จะทำมาหากินต่อไปนะคะ
ขอให้ขายดีนะพี่นะคลิปนี้ออกทีวี

จ้าถือว่าเป็นคนสู้ชีวิตอีกคนนึงนะคะ